เหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบปีเขาเข้าไปในป่าหลงป่าที่มุกดาหารสิบสองวัน
คือเขาไปหาของป่า ญาติก็ตามหาตามไม่เจอล่าสุดพบแล้วแต่ว่ากลายเป็นศพ
อืดอยู่ในป่าทางครอบครัวโดยเฉพาะแม่ของผู้ตาย
ไม่ได้เชื่อว่ามันเป็นอุบัติเหตุทำให้ลูกชายเสียชีวิต
แต่เชื่อว่ามันเป็นการฆาตกรรมนะฮะร้องไห้แทบขาดใจเลย
ติดตามจากรายงานของคุณวิมลวรรณธรรมภักดีครับ ผู้ใดเฮ็ดลูกเฮ็ดกับลูกก็ขอให้ ลูกนั้นบอกออกปากออกหยังขอให้ลูกบอกว่าผู้นั้นล่ะเฮ็ด ข่อยแม่ผู้นั้นล่ะเฮ็ดข่อยแม่ขอให้เขาฝันแม่ขอให้บอกทุก
ร่างของนายคำตันธนันหาอายุสามสิบปีซุกอยู่ในโขดหิน
บริเวณห้วยผาสิงภายในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูสีฐาน
จังหวัดมุกดาหารพลิกร่างพบรอยกระสุนบริเวณลาวนมด้านขวา
ทะลุหลังหนึ่งจุดในกระเป๋าเป้พบกระสุนปืนสี่นัด
ยาบ้าสองเม็ดส่วนปืนลูกซองยาวที่พกมาด้วยหายไป
นายคำตันออกจากบ้านที่โนนสมบูรณ์อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร
เพื่อล่าสัตว์ตั้งแต่ ยี่สิบหก ธันวาคม แล้วไม่กลับมาอีกเลย
ครอบครัวและชาวบ้านระดมค้นหา
เจ้าหน้าที่ปูพรมตลอด สิบสอง วัน จนมาพบเป็นศพ
ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวที่มีข้อกังขา
เชื่อว่ามีคนทำให้ตายไม่ได้ติดกับดักสัตว์
วอนตำรวจเร่งหาคนร้ายดำเนินคดี
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับนายคำตัน คิดว่าเขาถึงยิ่งเพราะว่า เพื่อนไปประสูติเบื้องนั่นนะมีมีแผลอยู่นี่ก็ติดอยู่สามอัน กระดาษขาวๆคนนะก็ให้ท่านเจ้าหน้าที่
จับผู้ร้ายได้ไวๆค่ะเพราะว่า จะไหนไปเห็นลง กับคนไปหาอยากหากิน คนชาวไร่ชาวสวนค่ะ ชาวบ้านและผู้ค้นหาในคำตันตลอด สิบสอง วันยอมรับว่า
เคยเตือนนายคำตันเรื่องที่ชอบไปล่าสัตว์
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูสีฐาน
เพราะเกรงว่าหากถูกจับได้แม่ของนายคำตันจะเดือดร้อนไปด้วย
แต่นายคำตันก็ไม่เคยสนใจไปล่าสัตว์เป็นประจำ

ห้วยผาสิง จุดพบศพ ห่างจากแคมป์จุดสกัดดงหางกวางเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
เจ้าหน้าที่กลับไม่ได้ยินเสียงปืน แม่นครับ อยู่หลังแคมป์ห่างแคมป์บ่ไกลเด้ครับ แคมป์จุดสกัดดงหางกวางนี่ครับ แคมป์ป่าไม้นี่เพิ่นคือบ่ฮู้เสียงปืนไทบ้านได้ยินเบิดมื้อมื้อวันที่ยี่สิบแปดนะฆาตกรรมแน่นอนครับ
ราะว่าเฉยงูอย่างกัดโมแมนหรอกครับ วันนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารกว่าสิบนาย
ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งเพื่อหาพยานหลักฐานและเบาะแสเพิ่มเติม
ขณะที่แนวทางการสืบสวนตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
ทั้งความขัดแย้งส่วนตัว ยาเสพติด และถูกกับดักสัตว์ในป่า
ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพ วิมลวรรณธรรมภักดี รายงาน